เอาทั้งข้างหลังด้วยเอาทั้งหนังสือพิมพ์ด้วยค่ะ
วันนอผ่านฉลุยไร้คู่ชิงบันลังประธานสภา
ส่วนพาดหัวตัวไม้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
วันนอประธานสภาไม่พลิกมติเป็นเอกฉัน
ประธานสภาไม่พลิกมติเป็นเอกฉัน
แต่นายกไม่รู้นะ อีกไม่กี่วันจะโหวตนายก
ไม่รู้นะว่าจะพลาดแบบนี้ได้หรือเปล่า
จะพลาดว่าไม่พลิกจะพลาดว่าเอกฉันได้หรือเปล่านะ

อาจารย์วันนอบอกว่าสิบโมงเดี๋ยวมีการประชุมกัน
น่าจะได้รู้แล้วก็ได้เคาะแหละว่าเราจะได้เลือก
ไม่ใช่เราจะได้เลือกสิเราจะได้ติดตาม
การโหวตเลือกนายกกันวันไหน
คือตอนนี้นักวิชาการนะหันไปหาก้าวไกล
หันไปหาคุณพิธาบอกว่าเบาได้เบาลง
เบาได้เบาลงและที่สำคัญคือนะครับ
ทำการบ้านให้เยอะนักวิชาการบอก

อันนั้นเป็นเรื่องอนาคตที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน

คุณผู้ชมตำแหน่งประธานสภาเพราะว่าไม่มีคู่แข่ง ไม่มีคู่แข่งไม่ต้องลงคะแนนลับอะไรกัน หลังจากได้รับตำแหน่งนะครับคุณผู้ชมครับ อาจารย์วันนอร์ก็ลาออกจากหัวหน้า ค่ะใช่

นะครับ เพื่อมาทำหน้าที่ประธานฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเต็มที่ แล้วมอบมาเออ แล้วใครจะเป็นน่ะ แล้วใครจะเป็นน่ะ มอบหมายนะครับให้นาย

นั่งรักษาการหัวหน้าพักแทน
อาจารย์วันนอร์ได้มีการกล่าวแสดงวิสัยทัศน์
ท่านยืนยันว่าจะยึดความสุจริตโปร่งใสเป็นกลาง

ไปดู รองประธาน สภาครับนาย ประเสริฐจันทระรวง ทองส สบัญชีรายชื่อ และเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเสนอ ชื่อคน นี้ครับ ขอเสนอชื่อปฏิพัฒน์สันติ พาดาส ส พิษณุโลกจาก พรรคก้าวไกลเป็นรองประธานคนที่ หนึ่งนะฮะแล้วก็พันตำรวจเอกทวี สอดส่องสสแบบบัญชีผลิตระเบิดให้บริการประชาชนและบริการเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะ ฉะนั้นเป้าหมาย ของ องค์กรและเป้าหมาย ของ ผม นั้นเป็นเรื่อง เดียวกันคือการผมได้รับการมอบ หมายจากท่านประธานส
พรรคประชาชาติเสนอนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นรองประธานคนที่สอง สำหรับนายพิเชษฐ์ลอยลำครับนั่งตำแหน่งรองประธานสภาแบบไม่มีคู่แข่งเหมือนอาจารย์วันนอร์แต่ แต่หมออ๋องฮะหมออ๋องปฏิพัฒน์เนี่ยต้องแสดงวิสัยทัศน์นะครับแข่งกับคู่ชิง

เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว แล้วก็เป็นแนวโน้มที่ดีและเป็นนิมิตหมายที่ดีในการจัดตั้งรัฐบาล เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ ประธานกับรองสภารองประธานสภาเนี่ยไม่ต้องใช้เสียงสว ใช้เสียงผู้ท่านกันเอง แล้วแหมถึงตอนนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังต้องใช้เสียงสวนะ อืม อืมค่ะ อืม ครับคุณผู้ชมแต่ว่าอยากให้ฟังอันนี้จริงๆ คือแล้วฟังแล้วก็ต้องค่อยๆคิดตามนะคุณวิทยาแก้วภารไดยเนี่ยได้รับ ฮะ

สองก้าวที่สามพอดูออกกันแล้วใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ พูดแบบนี้เหรอคุณวิทยา อืม เออ ค่ะอืม แปลว่าอะไรรู้ป่ะยังสู้อยู่นะ ยังสู้อยู่และยังหาทางสู้อยู่ตลอดนะ เออ อืม คือคุณวิทยาแหละบอกเลยบอกว่าเพื่อไทยอะไม่ได้ถอย แต่ว่าเขาเนี่ยเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเดี๋ยวก็หมดจาน คุณผู้ชม อืมมันแปลความได้ว่าอะไรบ้าง อืม
ไปถึง ระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติอา